สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า กันก่อน ยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยรายใหม่เพิ่มนะครับ
สองร้อยสามสิบ รายนะครับเป็นรายงานของเมื่อวานนี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายในกรุงเทพมหานคร
มีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิงมาน่าสนใจครับศึกษาเอาไว้ว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงบ้าง
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคนะครับเปิดเผยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบ ราย
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายแล้วครับแล้วก็ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเก้า ราย
แบ่งเป็นจากการเฝ้าระวังแล้วก็บริการนะครับ แปดสิบสาม ราย และคัดกรองเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
เสียชีวิตสะสมตอนนี้นะครับเจ็ดสิบรายแล้วนะครับ
ส่วนไทม์ไลน์ของคนที่ เจ็ดสิบ นะฮะเป็นชายไทยอายุ หกสิบเจ็ด ปีดูนะครับใครที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงนะฮะ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคในตอนนั้น
ไม่ทราบว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่

ไอ้การที่บอกว่าตัวเองไม่มีโรคประจำตัวเนี่ย

เพราะไม่รู้และไม่เคยตรวจหรือเปล่า

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะ
เขามีประวัติไปสถานบันเทิงในช่วงดึก

นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเป็นข้อกำหนดในการปิดสถานบันเทิง
จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเขาเริ่มมีอาการป่วย
มีไข้มีไอมีเสมหะและมีน้ำมูกครับ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมทราบข่าวว่าพนักงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาทราบไง
แล้วผมว่ามันน่าจะตรงกับที่เขาไปเที่ยวนะฮะ
จึงไปตรวจหาเชื้อในวันเดียวกันแล้วก็ทราบผลตรวจว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
มาสามสิบธันวาคมครับจึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
กระทั่งเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบ
อาการซุดนะฮะเหนื่อยมากขึ้นปอดอักเสบรุนแรงมากขึ้น
มีโรคแทรกซ้อนก็คือไตวายเฉียบพลันและเสียชีวิตในที่สุดครับ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่สมุทรสาครนะฮะ
ช่วง๕โมงเย็นของเมื่อวานนี้มีรายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
รายใหม่เพิ่มอีกสามร้อยสิบห้ารายเยอะนะครับ ยังเยอะอยู่
สวิงไปสวิงมานะครับสำหรับสมุทรสาคร
โดยผู้ป่วยรายใหม่แบ่งเป็นผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก สามร้อยสิบเอ็ด ราย
เป็นคนไทยหนึ่งร้อยสิบแปดรายและแรงงานประเทศเพื่อนบ้านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรายครับ
ส่วนผู้ป่วยในโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ รายเป็นคนไทย สิบสาม ราย
และแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน สิบเอ็ด ราย
ทำให้ขณะนี้จังหวัดสมุทรสาครมียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมรวม สี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า รายแล้วนะครับ
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ